ขึ้นเขาไปดูทะเลหมอกที่จังหวัดหนองคายครับ
นี่บินกันขึ้นไปดูสูงๆแบบนี้ใช้โดรนถ่ายนะเนี่ยไม่ได้บินขึ้นไป ถ่ายเอง นี่ไปกางเต็นท์รับลมหนาวครับไปชมหมอกกันได้นะครับ อืม ถ้าบินได้ดิฉันก็กราบค่ะ
ที่นี่เลยนะครับคือแถวลำน้ำโขงไทยลาวในเขตอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
ในเขตนี้นะครับก็คือตำบลบ้านม่วงเขามีผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยร่วมมือกัน
ทำอะไรปรับปรุงพัฒนาเส้นทางขึ้นแหล่งท่องเที่ยวครับ
มีหลายภูเลย ก็มีภูห้วยอีสัน ภูหนอง ภูโล้น แล้วก็ภูผาดัก
อย่างที่บอกมีหลายภูนะครับที่เป็นจุดชมทะเลหมอก
เขาทำการปรับพื้นที่ครับ นี่เอาไว้สำหรับถ่ายรูปแล้วก็ชมทะเลหมอกแบบนี้นะครับ ค่ะ
แล้วก็เป็นการเตรียมตัวในการต้อนรับนักท่องเที่ยว
ที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจกันในช่วงหน้าหนาวที่ใกล้จะเข้ามาถึงแล้ว

โอ้โหหมอกแน่นมาก
หมอกจางและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
ไปร้องเพลงนี้ที่บริเวณนั้นนะ
อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือฟัน ถามเลย
ควันค่ะหมอกมันคือหมอก
นี่แหละครับทั้งหมอกแล้วก็ควันจางแบบนี้เห็นแล้วแบบมันได้อารมณ์ดีนะในช่วงเช้าแบบนี้
เขาบอกว่ามันสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวมานักต่อนักแล้ว
แล้วครั้งนี้เชื่อว่าจะไปกันอีกแน่นอน
แล้วที่สำคัญช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเต็มที่
แต่อุณหภูมิลดลงแล้วนะฮะ
หนาวแล้วนะครับเขาวัดกันเมื่อช่วงของ
เช้าวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมาจะอยู่ที่สักประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เยอะนะ

ที่นี่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเขามีการปรับปรุงพื้นที่หลายภู
มีภูอะไรบ้างก็มีภูห้วยอีสานภูหนองแล้วก็ภูผาดัก
ไปดูที่แรกก็คือภูห้วยอีสันที่มีรถไถนาดัดแปลงเนี่ย
ที่ใช้ในการขนส่งนักท่องเที่ยวขึ้นชมทะเลหมอกเขาจัดให้ตรงนี้
มีลานจอดรถอยู่ที่วัดแก้วเสด็จชัยมงคลเพียงจุดเดียว
คือเราจอดรถไว้ที่วัดแห่งนี้แล้วเขาก็จะมีรถไถนานี่ใช่ไหมคะ
เรานั่งขึ้นไป รถอีแต๊กอะพูดง่ายๆส่วนอีกที่หนึ่งภูหนองก็จะมีรถรอให้บริการอยู่ที่วัดบ้านหนอง
บอกไว้ก่อนเผื่อใครจะไปส่วนอีกที่หนึ่งภูผาดัก
อันนี้เนี่ยนะถ้าคุณผู้ชมจะไปที่ภูผาดักต้องออกกำลังกายก่อน
เตรียมร่างกายให้ดี เพราะว่าอะไรนั่นเหรอเพราะว่าจะต้องเดินขึ้นภูเขาที่มันชัน ค่ะ
เป็นระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตรต้องใช้แรงหน่อย
ทางชันมันก็ใช้แรงเยอะขึ้นไปอีกอะเนาะ
แล้วถ้าจะไปต้องมีชาวบ้านที่ชำนาญเส้นทางเป็นผู้นำทางขึ้นไปชมเท่านั้นนะครับ
ขณะนี้นะครับบอกเลยว่ามันดีสุดเพราะว่ามีที่พักที่สร้างขึ้นใหม่
เพื่อรับนักท่องเที่ยวโอ้โหหลายแห่งเลยนะ
ถ้าไปเนี่ยรับรองเลยว่ามีที่พักมีที่นอนอย่างแน่นอนนะครับ
รวมไปถึงเต็นต์ที่ให้เช่าเนี่ยเขาก็มีมากขึ้น
เขาบอกว่าพื้นที่บริเวณนี้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้สักประมาณ หนึ่งพัน คน
โอ้ไม่น้อยนะ
คนไม่น้อยแล้วนี่เตรียมไว้แล้วกระติกน้ำร้อน
ช่วงหนาวมันต้องมีตื่นเช้ามา
ไม่ต้องไปจุดฟงจุดไฟต้มน้ำร้อนเอง
ค่ะมีพร้อมเลยบริการดี

สนใจก็ไปเที่ยวกันได้ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ
ทะเลหมอกอำเภอสังคมเลิศจริงเลยนะคะ